คุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้ถึงขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนและหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชนะครับ
บุกเข้าไปที่บ้านพักแห่งหนึ่งในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด
แขวงบางแคร์เขตบางแคร์
เพื่อไปตรวจสอบนะครับว่ามีการฆ่าฝังดินผู้หญิงไว้หรือเปล่า
เพราะอะไรคุณเพราะว่ามีเหตุนะฮะว่าญาติของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ากิ๊ก
ได้มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่ากิ๊กหายตัวไป
หายไปแบบปริศนาตำรวจทำการสืบสวน
จนพบเบาะแสว่าอาจจะถูกฆาตกรรมภายในบ้านของเสียลูกชายเจ้าของตลาดดัง
เมื่อเช้านี้นะครับทางด้านพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานดูแลงานสืบสวน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชุดสืบสวนหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช
ได้ลงพื้นที่บ้านพักแห่งนี้ในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด แขวงบางแคเขตบางแค
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายอภิชัย นะครับซึ่งนายอภิชัยเนี่ยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ชื่อว่านายไอซ์เป็นลูกเจ้าของตลาดดัง
เพราะตำรวจต้องการไปค้นหาร่างของน้องกิ๊กสาวไซส์ไลน์ที่ญาติแจ้งว่าหายตัวไป
หลังจากมาคบหาอยู่กับนายอภิชัยเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสองปีที่แล้ว
โดยสืบทราบนะครับว่าได้ถูกกักขังไว้ทำร้ายแล้วก็ฝังศพไว้ในถุง
คุณผู้ชมฮะจากการเข้าไปตรวจสอบบ้านชั้นเดียวติดกันสามหลังแห่งนี้
หน่วยอรินทราชและก็ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ
บุกเข้าชาร์จตัวนายอภิชัยได้ตรวจค้นอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
ขึ้นลำกล้องไว้เตรียมพร้อมยิงเลยนะยาไอซ์อีกสองถุงนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์การเสพภายในห้องพักของนายอภิชัย
รวมถึงมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ภายในบริเวณบ้าน
พร้อมทั้งมีถังแก๊สเตรียมยิง ให้ระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคุณนะ ค่ะ
สอบถามนายอภิชัยทราบว่านายอภิชัยเคยคบหาดูใจกับนางสาวกิ๊กจริง
เนื่องจากนางสาวกิ๊กเป็นเด็กไซส์ไลน์แล้วก็มีอะไรกัน
แต่นายอภิชัยอ้างว่าไม่รู้ว่านางสาวกิ๊กหายไปไหน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยรอบคุณไปที่สวนนี้ แล้วไปขุด
ไปขุดก็ไปพบนะพบร่างของผู้หญิงเป็นศพของผู้หญิงนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นหาพร้อมกับการสอบปากคำเพื่อนของนายอภิชัย
ที่รู้จักกันในคุกก่อนที่เพื่อนนายอภิชัย
จะมาเป็นพ่อบ้านให้กับนายอภิชัยที่บ้านหลังนี้
ก็เปิดเผยว่านายอภิชัยได้ทุบตีนางสาวกิ๊กแล้วทรมานไว้ในบ้าน
ก่อนที่นางสาวกิ๊กจะเสียชีวิตจากนั้นนายอภิชัยเนี่ย
ศพนางสาวกิ๊กใส่หีบไว้นำศพมาซุกซ่อนบริเวณพงหญ้าข้างบ้าน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้รับแจ้งจากทางญาติของนางสาวกิ๊ก
นางสาวกิ๊กหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แล้วก็สืบสวนว่าคบหาดูใจกับนายพิชัย
จนกระทั่งบุกเข้ามาที่บ้านของนายพิชัย
มาจับกลุ่มนายอภิชัยแล้วก็ตรวจสอบพื้นที่บ้าน